มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างตกลงมาจากฟากฟ้าเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่า
นี่มันอุกบาทแมว

แมวตัวเป็นนี่แหละคุณไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวที่ไหนใดทั้งสิ้น

เจ้าแมวมันตกลงมาใส่หลังคาบ้านดังอุก

ตกใจดิ ตกใจเลยสิ่งมีชีวิตอะไรตกมาดังตุ๊กอย่างนี้
แมวดุ้งอะ แมวสะดุ้งแมวเห็นแมวตกใจอ้าวคุณดูแมว ขาวสะดุ้งเลยอะ แมวดุ้ง

คุณเดี๋ยวไปดูกันนะเหตุการณ์นี้ถูกบันทึกได้จากภาพกล้องวงจรปิดบนหลังบ้านหลังหนึ่ง
ตกลงมาใส่หลังคาแบบนี้เลยเจ้าของคลิปเขาบอกว่า
ตอนที่แมวตกลงมาเนี่ยเขาไม่อยู่บ้าน
และเขาเคยได้ยินเสียงแมวกัดกันนี่แหละ

พอเปิดกล้องดูไปดูมาอึ้งเลย

มันตกลงมาแล้วยังไงรู้ไหมคุณ
หลังจากมันตกลงมาเนี่ยคุณดูแมวเขาไปดู
นิ่งไปเกือบครึ่งชั่วโมง
คือเอาจริงนะนิ่งไปอย่างนั้นคิดว่าตายนะ
ใช่เพราะมันตกลงมาแบบไม่มีอะไรกันเลย
แต่ว่ายังไงรู้ไหมคะล่าสุด
โอ้โห ล่าสุดนี่คุณดู
คลิปเขาพาแมวตัวนี้ไปหาหมอไปเช็คอาการ
เพราะว่าพอไปส่องดูเจอทำหน้าทำตาแบบนี้

ปัจจุบัน ปัจจุบันกลายเป็นเจ้าชาโคล
โอ้โหน่ารักจริงเนี่ยน่ารักมากเลย
เป็นความโชคดีของเจ้าของของแมวตัวนี้ดีกว่า

เนี่ยคุณพอดูกล้องวงจรปิดเสร็จแล้ว
ไปดูหลังคาบ้านแล้วสบตาท่านี้
รักแรกพบเหรอจะโดนสะกดจิตสะกดใจใช่ไหม
แล้วแมวนะถ้ามันร้องเพลงได้มันร้องแล้ว
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
ใจละลายยอมเลี้ยงเลย
เรียบร้อยค่ะโชคดีนะที่มันตกลงมาบนบ้านคนรักแมว
แต่ว่าเดี๋ยวต้องพาน้องไปเช็คอาการเรื่อยนะ
เพราะว่าน้องยังเด็กไม่รู้ว่าจะมีผลกระทบต่อระบบประสาทอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า
แต่ว่าเขาบอกว่าแมวมันมีเก้าชีวิตตอนนี้อาจจะเหลือ